จะพาไปดูความอลังการของปราสาทที่ไม่ใช่ประสาทแบบนี้
อันนี้ประสาทที่จะพาไปดูคือปราสาท
ปราสาทรวงข้าวคุณผู้ชมครับไปดูความงดงามของปราสาทแห่งนี้กัน
เห็นไหมนี่ความงดงามของปราสาทข้าวครับ
ที่วัดเสวดวนารามที่บ้านต้อนนะครับตำบลเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาลสิน
โอ้โหเป็นปราสาทที่สูงเกือบยี่สิบเมตรนะ
ตกแต่งด้วยรวงข้าวที่มัดกันเป็นกรอบเป็นกรรม
ไม่ว่าจะเป็นหลังคาเสาคานไปจนถึงสรรกำแพงผนังฮะ
โดยรวงข้าวทั้งหมดที่ตกแต่งอยู่รอบประสาทคือ

พันกขอหกเนี่ยเป็นข้าวเหนียวสายพันธุ์ดี
เป็นของท้องถิ่นของจังหวัดกรสินเลยล่ะครับ

เพื่อถวายเป็นการบูชาเทพยดาในประเพณีบุญคูณลาน
ที่เป็นประเพณีบายสีสู่ขวัญของชาวอีสานเขา
เขาทำกันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบรุษแล้วครับ
ด้วยความเชื่อที่ว่าจะทำให้การทำนาในปีต่อไปได้ผลดี
มีความอุดมสมบูรณ์จึงร่วมแรงร่วมใจกันสร้างประสาทข้าวนี้ขึ้นมาครับ
เพียงแต่ชาวบ้านนะพระสงฆ์ที่วัดก็ร่วมด้วยช่วยกันสร้างด้วย
ตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงที่กำลังเร่งสร้าง
เพื่อให้ทันกับงานพิธีที่จะจัดขึ้นในวันที่เก้าถึงสิบสองกุมภาพันธ์นี้
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปราสาทที่มีความสวยงามมีความโดดเด่นด้านเอกลักษณ์วัฒนธรรม
ที่คนในชุมชนนั้นร่วมกันสร้างและสืบทอดให้คงอยู่ต่อไป

เขาบอกว่ามีเพียงหนึ่งเดียวในประเทศไทยด้วยนะ
ยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะคุณ
นี่ที่จังหวัดกาลสินนะคะเราก็จะเห็นแบบนี้ทุกปีเลยนะ
เขาก็จะมีการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านมาจับมามัดมาผูกค่ะ
ออกมาเป็นเหมือนประสาทที่สร้างด้วยเหมือนแบบวัสดุที่แข็งแรง
จริงมันคือฟางที่มัดรวมกันแต่ออกมาสวยงามแข็งแรงแบบนี้

ใครที่เบื่อชีวิตเมืองหลวงนะเมืองหลวงควันและฝุ่นมากมาย

จะได้เห็นประเพณีวิถีชีวิตของชาวบ้านเขาด้วยนะคะ